สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมหยิบเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้
เพราะผมเชื่อว่าการที่เราให้กำลังใจคนทำดี
จะทำให้สังคมน่าอยู่ขึ้น จะทำให้คนทำดีมีกำลังใจมากขึ้น
เวลาเราบริโภคข่าวเสพข่าวดูข่าวทุกวันนี้
หลายข่าวที่หมอเรามีความรู้สึกว่าดูแล้วเครียด
ดูแล้วไม่สบายใจพ่อข่มขืนลูกตัวเอง
ก็มีพี่ฆ่าน้องพ่อลูกเตะพ่ออะไรพวกนี้
มันมีความรู้สึกว่ามันสังคมมันเกิดอะไรขึ้น

แต่ว่าเวลามีข่าวเกี่ยวกับคนทำดี
คนดูข่าวแล้วชื่นใจนะครับ
ดูข่าวแล้วมีความสุขดูข่าวแล้วมีความอิ่มเอิบ
บางคนดูข่าวที่คนทำดีน้ำตาคลอครับตื้นตันใจ
ฉะนั้นความสุขของผู้คนในสังคมอยู่ตรงนี้ด้วย
อยู่ตรงที่ว่าอะไรที่ทำให้คนมีความสุข
คนทำดีทำให้คนมีความสุข
แต่ว่าที่หยิบเรื่องนี้มาเพราะว่า
ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณชัดอุบลจินดา
ที่คุณน้ำแข็ง โปรยไปเมื่อสักครู่
เหตุการณ์ผ่านไปหลายปีแล้วนะครับสิบหกธันวาปีห้าแปด
นี่ท่านดูภาพนี้อีกทีครับนี่คือฝรั่งนอเวย์
สองคนผัวเมียที่ลงไป ไปถ่ายภาพ
ชายป่าเลนบริเวณเขื่อนปากแม่น้ำหน้าเมืองกระบี่
ทั้งสองคนถูกโคลนดูด ตัวสามีนั่นตัวใหญ่
โอ้ตัวใหญ่อย่างนี้โครนดูดจมเลยนะครับ
คนที่ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับโครนดูดเนี่ยไม่รู้หรอกครับ
ว่าอันตรายกับคนดูดเนี่ยตายเลยนะครับ
นายชัดเนี่ย เห็นเหตุการณ์เข้ามาก็เข้าไปช่วย
สิ่งที่คุณชัดบอกก็คือคิดอย่างเดียวเท่านั้น
ให้สามีเขารอดขึ้นมาได้ อุปกรณ์อย่างอื่นก็ไม่มี
ก็ใช้ร่างกายนี่แหละครับนอนราบลงไปท่านดูสิครับ
ตัวนิดเดียว แล้ว ฝรั่งนอรเวย์ตัวยังกระยักฮะ
เหยียบเพื่อจะยันกายขึ้นมา
ภาพนี้ เป็นภาพที่คุณชัดก็ไม่รู้หรอกว่า
มีคนจะถ่ายไว้ไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นฮีโร่
ไม่คิดว่า คลิปนี้จะเผยแพร่ออกมา
ไม่คิดว่าคลิปนี้จะเผยแพร่เป็นทั่วโลก
ไม่คิดทำความดีโดยไม่คิดไม่คิดว่าใครถ่ายไว้ด้วย
รู้อย่างเดียวว่า อยากช่วยเขา
ถ้าพูดให้ตรงก็คือเอาร่างกายตัวเองเข้าไปแลก
แล้วหลังจากวันนั้นเป็นยังไงครับเหตุการณ์ผ่านไปสามปี
ใช้ชีวิตไม่ปกติซะแล้ว เพราะว่าเจ็บหลัง
ไม่สามารถขับเรือออกไปหาปลงหาปลาอะไรได้
หารายได้มาเลี้ยงชีวิตก็ไม่ได้
แล้วอาการปวดหลังมันก็เลื้อหลังมา
กี่ปีแล้วล่ะครับเกือบสามปี
เขาไปหาแพทย์ตรวจรักษาที่โรงพยาบาลกระบี่
แพทย์ก็เอ็กซาเรย์ให้ เอ็กซาเรย์แล้วพบว่า
บริเวณกระดูกข้อต่อสันหลังเนี่ย
มันมีจุดดำที่ข้อกระดูกตรงช่วงเอว
จนถึงขั้นขณะนี้ยังไม่ได้รับการรักษา
เพราะไม่มีเงินค่ารักษาตัวเอง
มีเพียงลูกที่ทำงาน
ส่งให้ ให้ใช้จ่าย
ตรงนี้เป็นประเด็นคำถามขึ้นมาทันทีเลยครับว่า
เอ้า แล้วระบบ ประกันสุขภาพ
หรือบัตรทอง หรือสามสิบบาทรักษาทุกโรคล่ะ

ทำไมหมอจึงไม่ ไม่รับไว้รักษา

ตัวเองมีสิทธิ์ที่จะใช้บัตรทอง
หรือสามสิบบาทรักษาทุกโรค

ที่มีเรื่องลักษณะอย่างนี้
ทำไมถึงเข้าถึงการรักษาพยาบาลไม่ได้

เพราะช่วยเหลือคนอื่น
สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย

เป็นภาพที่คนทั่วโลกเขารู้ว่า
นี่คือน้ำใจคนไทย

ไม่มีทางที่จะเอาอุปกรณ์อื่นช่วยเขาเอาร่างกายตัวเองนอนราบลงมา
ให้เขาเหยียบเพื่อยันการขึ้นมาให้รอดจากโคลนดูดตาย

หมอโรงพยาบาลที่กระบี่ไม่รู้เหรอครับ
ว่าที่คุณชัดบาดเจ็บเนี่ย เจ็บหลังเนี่ย
เกิดจากเขาไปทำคุณงามความดี
ให้ทั่วโลกชื่นชมคนไทย ว่าอ้อคนไทยมีน้ำใจอย่างนี้เอง
ท่านดูภาพไปด้วยสิครับและท่านจะรู้เลยว่า
โอ้ แล้วทำไมหมอจึงบอกว่า
ทำไมคุณชัดจึงบอกว่าไม่มีเงินรักษาพยาบาล
อันนี้กระทรวงสาธารณสุขสปสชต้องมีคำตอบนะครับ
ไหนว่ารักษาทุกโรคไง
แล้วนี่ทำไมถึงปล่อยให้คุณชัดอยู่ในสภาพอย่างนี้
แล้วคุณชัดบอกว่าเพราะไม่มีเงินรักษาพยาบาล
ไปทำมาหากินอะไรก็ไม่ได้
ตอนที่เดินคุยกับนักข่าวเนี่ย เดินไปก็จับหลังไป
แปลว่าปวดหลัง คนไม่เคยปวดหลังไม่รู้หรอกว่า
ไอ้โรคปวดหลังเนี่ยมันทรมานแค่ไหน
ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการคำตอบก็คือว่า
ทำไมกระบวนการรักษา สามสิบบาทรักษาทุกโรค
หรือบัตรทองหลักประกันสุขภาพ ที่สปสชเป็นเจ้าภาพอยู่เนี่ย

ผู้อำนวยการโรงพยาบาลกระบี่ควรจะมีคำตอบด้วยว่า

จริงแล้วเนี่ย เรื่องแบบนี้ นอกจากกระทรวงสาธารณสุขแล้ว
กระทรวงพัฒนาสังคม
กระทรวงพัฒนาสังคม ตั้งขึ้นมาเนี่ย
ทำอะไรกันตั้งหลายอย่าง
คนอย่างคุณชัดควรจะได้รับการดูแลจากกระทรวงพัฒนาสังคม
ในฐานะที่เป็นคนสร้างชื่อเสียงให้ประเทศชาติ

แล้วเป็นข่าวออกมาอย่างนี้ผมเข้าใจว่าหลังจากวันนี้ก็
ก็คงมีต้องคนโน้นคนนี้ไปดูอะ

ก็ต้องมีคนขอโทษนะฮะต้องมีคนไปเอาหน้า
เพื่อจะได้บอกว่าดูแลคุณชัดแล้ว

ก่อนหน้านี้ทำไมปล่อยให้คุณชัดเจ็บปวดทรมานอยู่อย่างนั้น

ผมจึงบอกว่าหยิบเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้วันนี้

ไปถึงระบบหลักประกันสุขภาพ
เดิมที่ชื่อว่าสามสิบบาทรักษาทุกโรค
ตอนหลังเนี่ยคำนี้แสลงเพราะว่าเป็นเรื่องทางการเมืองว่า

ใครขึ้นมาเป็นรัฐบาลก็เปลี่ยนไปเรื่อย
เดี๋ยวนี้ก็ ก็กลายว่าเป็นบัตรทอง

มีสัญชาติไทยเชื้อชาติไทย
คนต่างด้าวพม่าเขมร ลาว

คนไทยที่ทำชื่อเสียงให้ประเทศชาติ
ก็เห็นอยู่แล้วว่าเขาบาดเจ็บเพราะอะไร

คงจะได้คำตอบจากกระทรวงสาธารณสุข
กระทรวงสาธารณสุขอาจจะไม่เป็นเจ้าภาพโดยตรง
แต่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ

โรงพยาบาลที่กระบี่ รับไม้มาต่อ
เพราะว่าไม่ใช่รักษาฟรีนะครับ
โรงพยาบาลเนี่ยต้องมาคิดเงินจากสปสช.
สปสชเป็นหน่วยงานที่จะต้องจัดการเรื่องเงิน
ให้กับคนที่ไปรักษาพยาบาล

ก็เลยหยิบมาขีดเส้นใต้วันนี้ครับ

รอบสามปีฮีโร่พี่ชัดนะฮะ

สะท้อนถึงเรื่องสิทธิการรักษา

นี่ไงผมก็อ่านอ่านในข่าวอะ

ขณะนี้ยังไม่ได้รับการรักษา
เพราะไม่มีเงินค่ารักษาตัวเอง

เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวให้ทีมงานก็ตามต่อด้วยนะคะ

เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยทางทีมรถปลดทุกข์เอง

ไปให้การเยียวยาแล้วก็ช่วยเหลือพี่ชัดด้วย